ใช่ค่ะไปดูช่างแอร์

หลังจากที่รับบทที่แบบถอดเสื้อ

แอร์เอะอะก็ตบจูบ
จูบนะคะนี่แหละค่ะได้รับบทช่างแอร์ในตำนานนะคะ
ด้วยความที่ฮือฮาก่อนหน้านี้เขาไปถ่ายแบบสไตล์เซ็กซี่ไง

ล่าสุดก็ได้มาประกบน้องมินพิชยานะคะแล้วก็

ในรอบห้าปีนะนางไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วค่ะ
ปล่อยเพลงเสียเวลา
เนื้อหาเขาบอกว่าฟังแล้วมันจะเซ็กซี่

เจ้าตัวก็พาแฟนสาวชื่อว่าน้องจีจี้
มาเปิดตัวกับบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ

ตอนนี้เลิกเจ้าชู้แล้วนะครับผม

แม้ว่าจะมีเสียใหญ่มาขอเลี้ยงดูด้วย

ไปเรื่อยเราก็ตอบสนองเพื่อ ผู้ชม
ผมพูดกับแฟนเนี่ยก็เหมือนกับ
ผมทำงานในวงการบันเทิงมาแล้วอะไรอย่างนี้
มีความเป็นเข้าอกเข้าใจกันในเรื่องของงานอะไรอย่างนี้ครับ